แล้วตั้งแต่ณเวลานี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ชม
สามารถที่จะร่วมเฉลิมฉลอง
การเข้าสู่ศักราชใหม่ปีคริสตศักราช สองพัน

ร่วมกับประชาชนตามเมืองใหญ่ต่างทั่วโลกได้นะครับ
โดยไทยรัฐทีวีจะนำเสนอภาพการเฉลิมฉลองตามเมืองใหญ่ต่าง
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบ่งออกเป็นตามเวลาในไทม์โซนต่าง
เราจะนำเสนอตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป
จนถึงเวลาเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้นะครับ
และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีในวันนี้
พลาดไม่ได้กับรายการพิเศษนะครับ
เปิดศักราชประชาคมอาเซียนนะครับ
ซึ่งไทยในฐานะซึ่งเป็นสมาชิกของอาเซียน
เราก็จะได้ร่วมฉลองไปกับบรรดาประชาชนในชาติสมาชิก
ทั้งหลายในอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ
และปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ

จะได้ร่วมฉลองศักราชใหม่ในฐานะการเป็นประชาคม
อย่าลืมติดตามให้ได้ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
แต่ว่าในช่วงนี้เราจะไปร่วมฉลองศักราชใหม่

เมื่อประมาณ ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมาที่เมืองออกแลนด์
ไปดูบรรยากาศการเฉลิมฉลองกันเลยครับ
นี่ก็เป็นการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ของนิวซีแลนด์นะครับ
ซึ่งมีเวลาเร็วกว่าประเทศไทย หก ชั่วโมงครับ

ซึ่งเป็นหอคอยที่เรียกว่าสูงที่สุดในซีกโลกใต้นะครับ

คาดว่าจะมีประชาชนไปร่วมฉลองปีใหม่
ที่บริเวณแห่งนี้ถึงประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ
แล้วก็ในปีนี้ถือว่าเป็นการจุดพลุดอกไม้ไฟ

เท่าที่นิวซีแลนด์เคยจัดมามีดอกไม้ไฟถึง ห้าร้อย กิโลกรัม
และอุปกรณ์ต่างๆอีกถึงหนึ่งตันเลยทีเดียวนะครับ
นี่ก็จะเป็นประจำทุกปีที่จะมีการเฉลิมฉลอง
ที่บริเวณจุดนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ
ออกแลนด์นั้นตั้งอยู่บริเวณเกาะเหนือของนิวซีแลนด์นะครับ

ก็คือเกาะเหนือแล้วก็เกาะใต้นะครับ
หรือว่าสัญลักษณ์สำคัญของนิวซีแลนด์เช่นเดียวกันนะครับ

เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่เวลาเมื่อประมาณสองทุ่ม

หรือว่า สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
มีการแสดงแสงเลเซอร์นะครับ
ก่อนที่จะเข้ามาสู่การจุดพลุดอกไม้ไฟ
ในการเปิดเข้าศักราชใหม่เป็นเวลานานถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ

อย่างเป็นทางการของนิวซีแลนด์
แต่ว่านิวซีแลนด์นั้นไม่ได้เป็นประเทศแรกนะครับ
ในการเข้าสู่ศักราชใหม่ที่จริงแล้ว
จะมีอยู่ประเทศซามัวคิริบาตินะครับ
ซึ่งเป็นประเทศหมู่เกาะในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก
ซึ่งก็จะมีเวลาที่เร็วกว่าประเทศไทยประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ
ได้เข้าสู่ปีใหม่ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แต่ว่านิวซีแลนด์นั้นจะถือว่าเป็นประเทศแรกนะครับ
ได้มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ครับ
บริเวณที่เป็นที่ตั้งของสกายทาวเวอร์แห่งนี้นะครับ

แต่ว่าพลุนั้นก็จะไปติดตั้งอยู่บริเวณจุดสูงสุด
จุดดอกไม้ไฟครั้งนี้ก็คาดว่าจะใช้เวลาทั้งสิ้น
ประมาณ ห้า นาทีถึง ห้า นาทีครึ่งนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการจุดดอกไม้ไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เท่าที่นิวซีแลนด์นั้นเคยจัดมานะครับ
แม้ว่าหลายประเทศตอนนี้กำลังกังวล
เกี่ยวกับเรื่องภัยของการก่อการร้ายนะครับ
แต่ว่าทางนิวซีแลนด์ซึ่งอยู่ในซีกโลกใต้นั้น
ยังจัดการเฉลิมฉลองเข้าสู่ศักราชใหม่นะครับ
ตามปกติเหมือนกับที่เคยจัดขึ้นมาทุกปีนะครับ

หลังจากนี้ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงมีเลเซอร์ประกอบด้วยนะครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็นี่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับ
ในการเข้าสู่ศักราชใหม่นั่นก็คือปี สองพัน
ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้ชมภาพการเฉลิมฉลองแบบนี้นะครับ
กับไทยรัฐทีวีในทุกๆช่วงไทม์โซนนะครับ
ที่จะมีการเข้าสู่ศักราชใหม่ครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองที่เมืองออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ
ส่วนประเทศต่อไปที่จะเข้าสู่ศักราชใหม่ปี
นั่นก็คือประเทศออสเตรเลีย
ซึ่งจะมีการจัดเฉลิมฉลองกันที่นครซิดนี่นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามบรรยากาศการเฉลิมฉลองได้
กับทางไทยรัฐทีวีในช่วงไทยรัฐนิวโชว์
ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ
แล้วเราพบกันใหม่ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
เพื่อไปร่วมฉลองกับชาวออสเตรเลียครับ